เหตุการณ์ซึนามิที่อินโดนีเซีย
นะครับซึ่งต้องบอกว่าเกิดขึ้นอีกแล้ว
อินโดนีเซียด้วยสภาพพื้นที่ของเขาเนี่ย

แล้วก็คลื่นยักษ์ซึนามิอยู่บ่อย ครั้งนะครับ ใช่ค่ะ
ครั้งล่าสุดนี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
เขาไฟบนเกาะบริเวณช่องแคบสุนรานะฮะ
อยู่ระหว่างเกาะชาวากับเกาะสุมาตราของอินโดได้ระเบิดอย่างรุนแรง
หลังจากนั้นก็มีการปะทุแล้วก็มีทาราเป็นทาลาวาไหลลงสู่ทะเล
แล้วก็เกิดคลื่นยักษ์ขึ้นมาเป็นคลื่นยักษ์สึนามินะครับ ค่ะอืม
เข้าสู่ชายฝั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบสองธันวาคม

ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเยอะ

ตัวเลขล่าสุดในขณะนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
อย่างน้อยก็สองร้อยยี่สิบกว่าศพแล้ว
แล้วอินโดนีเซียเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมาก
ต้องบอกว่าระยะห่างแค่ไม่กี่เดือนเองจาก
ต้องบอกว่าครั้งนี้ที่รุนแรงมากเพราะว่าไม่มีใครรู้ตัวก่อน
ไม่มีสัญญาณเตือนไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้น
แล้วมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันจริง
วิเคราะห์เอาไว้ว่าทำไมเหตุแผ่นดินไหว
ทำไมเตือนภัยไม่ทัน แล้วในบ้านเราเนี่ยจะเกิดหรือไม่แบบนี้มีโอกาสไหม อืม
คือเราก็รู้สึกว่าตกใจแหละเพราะคราวที่แล้วที่ของเราเกิดเนี่ย
เราไม่รู้จักมาก่อนเราก็เตรียมตัวไม่ทันเหมือนกัน
แล้วแบบนี้มันจะเกิดกระทันหันกับเมืองไทยของเราด้วยไหมหลายคนก็เป็นห่วงอะค่ะ
เดี๋ยวท่านรอฟังแต่ดูภาพเหตุการณ์เมื่อสักครู่ก่อนนะฮะ
ท่านเห็นเมื่อสักครู่ไหมฮะเป็นวงดนตรีที่เขาเล่นกันอยู่อะ

ใช่เป็นงานเลี้ยงส่งท้ายปีค่ะ
แล้วคลื่นยักษ์มาพอดีเลยเดี๋ยวท่านดูนะครับ
นี่ค่ะ คือโอ้โห
ใช้คำว่ากวาดไปเลยค่ะ
เวทีนี้พังคลืนลงไปเลยอะ

คนที่เขากำลังดูคอนเสิร์ตอยู่เขาก็บันทึกภาพไว้พอดีไง

เนี่ยพริบตาเดียวความสุขสนุกสนาน
กลายเป็นหายนะจากคลื่นยักษ์ที่ซัดเข้ามาเวทีนี้พังราบเลยนะครับ
ภาพนี้ก็ถูกแชร์ไปเยอะในสังคมออนไลน์
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของคลื่นยักษ์ซึนามิ
ที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ำวานนี้ที่อินโดนีเซีย
หลังเกิดเหตุนะครับนักร้องนำของวงนี้ก็ ปลอดภัยนะ
เหตุการณ์ที่ท่านเห็นเนี่ยทำให้เขาสูญเสียสมาชิกของวงไปหนึ่งคน
มีสมาชิกของวงอีกหลายคนที่ยังศูนย์หายอยู่ ยังหาตัวไม่เจอเลย
ภรรยาของนักร้องหนุ่มคนนี้ก็ยังศูนย์หายอยู่

ยังไม่ทราบชะตากรรมนี่คือนักร้องนำของวงที่ร้องอยู่

แล้วทั้งหมดยังไม่นับคนในงานที่ยังเชื่อว่ามีอีกหลายชีวิตนะครับ
ที่ต้องพบกับความสูญเสียยังหาไม่พบนะคลื่นซัดมาแรงมาก
นักร้องนำคนนี้บอกว่าทุกคนไม่มีโอกาสตั้งตัวอะไรเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยฮะ
คือมันอยู่ในช่วงจังหวะของการเล่นดนตรีกำลังมอบความสุขกำลังสนุกกันจริงๆค่ะ
นักร้องนำวงเซเว่นทีนเขาก็ พูดด้วย อารมณ์แห่งความ สูญเสียอารมณ์แห่งความห่วงใย
คนที่ยังหาไม่พบรวมทั้งภรรยาของเขา

เขาก็สื่อสารออกมาเป็นภาษาอินโดนีเซียของเขานะ

แต่ว่าผมเชื่อว่าเราจับอารมณ์ความรู้สึกของเขาได้
สวัสดีคุณผู้ชาย

เพียงแต่ว่ามันก็เป็นการรอดชีวิตที่ที่มันเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีใจค่ะ
เพราะว่าเขาสูญเสียคนที่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นตายไร้ดียังไง
ทั้งคนในครอบครัวทั้งสมาชิกในวง
ครับความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังเกิดเหตุซึนามิที่อินโดนีเซียรอบล่าสุดนะครับ
จากรายงานล่าสุดทางการอินโดนีเซียระบุว่ามียอดผู้เสียชีวิตอย่างน้อยณขณะนี้ สองร้อยยี่สิบสอง ศพนะครับ
มีผู้บาดเจ็บ แปดร้อยสี่สิบสาม ราย มีรายงานผู้สูญหายอยู่อีก สามสิบ คน
ประธานาธิบดีอินโดนีเซียนายโจโควิโดโด ได้ออกมายอมรับนะครับว่า
จำนวนผู้เสียชีวิตน่าจะยังต้องเพิ่มขึ้นจากยอดณขณะนี้
เพราะว่ายังมีอีกหลายคนที่ถูกแจ้งว่าศูนย์หายแล้วก็ยังไม่มีการแจ้งเข้ามาว่าตกลงแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ส่วนสาเหตุของสึนามิครั้งนี้นะคะ หลายคนก็คิดว่ามันเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกหรือเปล่า
จริงแล้วครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหวค่ะแต่เป็นเพราะภูเขาไฟระเบิด
เป็นภูเขาไฟที่ชื่อว่าอานักกรากาตัวนะคะ ตั้งอยู่ในช่องแคบซุนราระหว่างเกาะชวากับเกาะสุมาตรา
ซึ่งการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยมันทำให้เกิดดินถล่มในทะเลอยู่ข้างในข้างใต้ทะเลค่ะ
ก็เลยส่งผลให้เกิดคลื่นโถมขึ้นฝั่งเป็นซึนามิ
ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์นะคะเชื่อว่าสึนามิเมื่อวานนี้เนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้น
โดยมีปัจจัยจากการที่เมื่อคืนนี้มันเป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงด้วย
พระจันทร์เนี่ยเรื่องของแรงน้มถ่วงมันก็จะมีผลกับเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงอยู่แล้ว
มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยเสริมในการที่จะบวกให้ซึนามิมันรุนแรงขึ้น
ซึ่งถ้าหากว่าลองดูจากภาพมุมสูงอะค่ะคุณผู้ชม เราจะเห็นว่าเมืองชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
มันอยู่ในสภาพที่ เสียหายหนักมากอะค่ะ หลายพื้นที่เป็นเขตที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวด้วย
บ้านเรือนอาคารแล้วก็โรงแรมหลายแห่งเสียหายหมดเลย
ชาวบ้านก็ทยอยลงไปตรวจสอบซากความเสียหายแล้วนะคะ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยเองก็ได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วด้วยเหมือนกัน
ยังไม่พบคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีลักษณะภูมิศาสตร์เอื้อต่อการเกิดคลื่นยักษ์ สึนามินะครับ
ถ้าท่านยังจำกันได้ช่วงคริสต์มัสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นภาพเก่าในอดีตนะฮะนี่นะฮะ ตอนนั้นก็มีซึนามิเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย
สร้างความเสียหายหลายประเทศไทยก็โดนตอนนั้น
นี่คือครั้งที่ไทยเราโดนแล้วตอนนั้นที่อินโดนีเซียโดนหนักมาก เยอะมากค่ะ อินโดเขาก็หนัก
ตอนนั้นเนี่ยมีการคาดการณ์ว่ามีผู้เสียชีวิตที่อินโดนะกว่าสองแสนศพ

เพราะครั้งนั้นหนักมากนะครับเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ
อินโดนีเซียเพิ่งเผชิญกับเหตุซึนามิซึ่งเกิดมาจากเหตุแผ่นดินไหว
ก็มีผู้เสียชีวิตนับพันนะอันนี้คือเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ครั้งนี้นับพันคนนะครับเสียหายหนักก็คือเมืองปาลูบนเกาะสุลาเวษี
ส่วนเมื่อวานนี้นะครับก็ยอดผู้เสียชีวิตสองร้อยยี่สิบสองศพแล้วนะขณะนี้
บาดเจ็บอีกแปดร้อยกว่ายังหายอีกหลายสิบคนนะครับ
ทำให้ถูกวิภาควิจารณ์เยอะเรื่องของระบบเตือนภัยว่าเอ๊ะทำไมในเมื่อเป็นประเทศที่มี
ภัยพิบัติลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยแต่ทำไมการเตือนภัยไม่มี
คือไม่ใช่ว่าล่าช้านะ คือเตือนไม่ทันเลยนะครับ ค่ะ อืม
นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมง
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ของไทยนะครับอาจารย์ธรก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก
เอาไว้บอกว่าปีนี้อินโดเกิดซึนามิสองหนแล้วนะฮะ
หนแรกเกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ หนที่สองเนี่ยเกิดจากภูเขาไฟ
ซึ่งซึนามิทั้งสองครั้งเนี่ยที่สำคัญก็คือทำไมไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า
ไม่ใช่เพราะระบบแจ้งเตือนมีปัญหาแต่อาจารย์ทรบอกว่ามันมีสาเหตุแบบนี้ครับ
ก็คือซึนามิทั้งสองครั้งไม่ได้ส่งผลรุนแรงเป็นวงกว้าง
แต่ว่าเกิดในพื้นที่ใกล้กับจุดเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดนะฮะ
คลื่นซึนามิเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทำให้มันเข้าฝั่งก่อนจะแจ้งเตือนได้ทันคือมันเร็วมาก
เร็วจนแจ้งยังไงก็ไม่ทันอาจารย์ทรบอก ค่ะ
นอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน
ทำให้เกิดซึนามิโดยที่ระบบแจ้งเตือนไม่สามารถวิเคราะห์ได้
อย่างเช่นที่เกิดขึ้นช่วงเดือนครั้งก่อนหน้านี้นะครับ
หากดูแผนที่จะเห็นว่า พื้นที่ต่างของอินโดเนี่ยมันซับซ้อนมาก
แหลมทั้งเกาะทั้งช่องแคบเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น
การแจ้งเตือนการจับสัญญาณของมันเนี่ยยากมาก และปัจจุบัน
ชายหาดส่วนใหญ่ของอินโดนีเซียเริ่มกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่มีผู้คนเข้ามาอาศัยผิดไปจากสมัยก่อน
อาจารย์ทรบอกว่าแม้แต่พื้นที่ที่เคยเกิดซึนามินะ
ตอนนี้ที่อินโดยังมีคนมาอาศัยอะ ยังมีโรงแรมสำหรับผู้ที่อยากไปเที่ยว อืม
ไปดูภูเขาไฟ ไปดูอย่างภูเขาไฟ การาก้า การากาตัวนะ ที่เป็นตำนานของอินโดอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็ยังมีคนอยากไปดูอยู่เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นกันได้ทุกวัน
ใช่มันปะทุอยู่เป็นระยะแต่ยังมีโรงแรมยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนอยากไปดู

แล้วก็เกิดซึนามิอย่างนี้โดยที่แจ้งเตือนไม่ทันมันก็เป็นปัญหา
ส่วนประเทศไทยนะครับอาจารย์ทรบอกว่าท่านก็ไม่ต้องกังวล
เพราะว่าสภาพภูมิประเทศเนี่ยแตกต่างจากที่อินโดนีเซียเยอะ
เพราะฉะนั้นเราก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แบบ
ฉับพลันแบบเกิดขึ้นทันทีทันใดแล้วแจ้งเตือนไม่ทัน
แต่เราก็ต้องไม่ประมาทก็ต้องตรวจสอบระบบแจ้งเตือน
สัญญาณเตือนภัยต่างเอาไว้ตลอดเวลาด้วย ใช่ค่ะต้องคอย
เรียกว่าต้องคอยดูถามชาวบ้านแถวนั้นคอยดูสัญญาณจากธรรมชาติด้วยเหมือนกัน
ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ภัยธรรมชาติอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้ว
แม้มันจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ตามอืม